ดูต่อกันที่พลังแรดกันหน่อยไหมคุณ

พาไปดูดินพลังแร็ดค่ะ
จริงนี่คือดินพลังแร็ดที่มีแร่ธาตุอยู่สูงมาก

แล้วถามว่าดินพลังแร็ดเนี่ยจะต้องทำที่ไหนล่ะ
นี่จะต้องทำที่นี่เลยค่ะสวนสัตว์นครราชศรีมา ครับ
ดูสิคะเขาเอาพวกทั้งวัสดุเหลือใช้มูลสัตว์เนี่ย
มาทำให้เกิดประโยชน์เศษวัสดุเหลือใช้นะ
แล้วก็มูลสัตว์มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย

แล้วเขาผลิตดินพลังแร็ดมาเนี่ยมันเป็นดินที่ปลูกต้นไม้
ตอนแรกเริ่มเดิมทีปลูกในสวนสัตว์ก่อน
ปรากฏว่าดินพลังแร่ธาตุสูงคุณ
ต้นไม้ก็เจริญเติบโตดีออกดอกดีต้นไม้แข็งแรง
ทีนี้ค่ะก็เลยต่อยอดโครงการผลิตขาย
อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับประชาชนแล้วก็เป็นรายได้เข้าสวนสัตว์ด้วย
ทุกวันนี้นะเขาผลิตเยอะมากวันหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
แล้วมาใส่ในถุงถุงละห้าโลได้สามร้อยถุงแล้วขายมาสักเจ็ดเดือนแล้วคุณ

ส่วนเจ้าหน้าที่ก็บอกอ้าวแร็ดเอ๋ยถ่ายมูลมาเยอะ
จะได้เป็นดินพลังแร็ดก็สมชื่อแล้วฮะ
เพราะแรดร่างกายกำยำพอมาเป็นดินปลูกพืช

ถูกต้องแล้วเนี่ยดูสิวิธีการทำนะ
พอเขาเอามูลสัตว์มามันก็มาผสมพวกน้ำ

เดี๋ยวจะต่อยอดด้วยนะจากดินจะต่อยอดเป็นปุ๋ยด้วยค่ะ
เออนะฮะแล้วก็เป็นมูลของสัตว์อื่นนอกจากแร็ดด้วยนะ
เพราะว่าในสวนสัตว์จะมีมูลของสัตว์เยอะนะดีจังเลยครับ